ฆ่าเปลือยรัดคอทิ้งศพหมกป่ากระถิน

สภาพศพเบื้องต้นเนี่ยรู้แค่ว่าเป็นผู้ชาย

แล้วสภาพศพที่ไปเจอนี่คือ
ศพเนี่ยเหลือแค่กางเกงชั้นในตัวเดียวนะฮะ ค่ะ
แล้วก็สภาพศพเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา
เพราะว่าตายแล้วหลายวันด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสภบางแก้วครับตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับ
หลังจากมีชาวบ้านแจ้งว่ามีคนตายอยู่ตรงนี้

อยู่บริเวณป่าข้างคลองหลวงแพ่ง
ห่างจากถนนใหญ่เข้าไปประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร
อยู่ในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

คว่ำหน้านอนตายอยู่ใต้ต้นกระถิ่นตรงจุดนี้นะฮะ
แล้วมีเชือกสีฟ้ามัดขาสองข้างด้วย
สันนิษฐานว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน
นอกจากนี้ตรวจสอบเบื้องต้นตามเนื้อตามตัวมีรอยสักครับ

เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งศพชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาล
ในพื้นที่นะครับเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
ในระหว่างนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่
ไปตรวจสอบก็พบว่าจุดนั้นเป็นที่ดินรกร้างแล้วก็ยัง
ก่อนที่เราจะได้ข้อมูลทราบว่าผู้ตายนั้นคือใคร
เราได้ไปคุยกับชาวบ้านครับ ชาวบ้านในพื้นที่คือ
กถามว่าลุงมาเจอศพได้ยังไงครับ
ลุงบอกว่าเมื่อก่อนเช่าบ้านอยู่ตรงนี้แหละเป็นเหมือนที่ดินรกร้างที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
เช่าบ้านอยู่แล้วย้ายออกไปเมื่อเดือนมีนาคม
แต่ที่ต้องทยอยวนเวียนกลับมาเพราะลุงเขามีหมาสามตัวที่ผูกพันและเลี้ยงไว้
มันไม่ยอมให้จับหมาสามตัวนั้นก็เลยไม่ยอมย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่กับลุง
ตัวเองก็เลยต้องแวะเวียนมาให้อาหารมาดูหน่อยว่าสามตัวนั้นเป็นยังไงบ้าง
กำลังให้อาหารหมาตามปกติเหมือนที่เคยทำ
แต่กลิ่นรอบนี้มันมีกลิ่นแรงมากเลยจากในดงป่าก็เลยเดินตามหาต้นตอของกลิ่นฮะ
คุณผู้ชมครับ ลุงวิชัยเดินตามหาจนกระทั่งมาเห็นว่าโอ้โห
มีคนนอนตายอยู่ใต้ต้นกระถิ่นนี่เอง ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
ตามกลิ่นไปมีแมงวันมันตอมอยู่ด้วย เพราะนั่นก็เห็นขาเห็นท่อนขา

ไม้ชันอ้อยอะไรเนี่ย ไม้พวกนั้นน่าจะ
เป็นไม้ที่เขาเอามาทิ้งตรงนั้นอยู่แล้ว ทิ้งตรงนั้นอยู่แล้ว
แต่ที่เห็นเมื่อวานเนี่ยมัดขาแล้วไม่เห็นน่ะ
แบบไม่ได้สังเกตนั่นไงก็เห็นแค่ว่าคนตายก็ออก
ก็แจ้งตำรวจไป ก็มาบอกคนแล้วเขา
ผมไม่ได้คนแจ้งหรอก มีคนก็แจ้ง
ไม่ทันสังเกตว่ามีเชือกมัดที่ขาด้วยนะครับ
ไปคุยต่อกับคนงานแคมป์ก่อสร้างฐานะมีแคมป์คนงานครับ

คนงานแคมป์ก่อสร้างเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สิบโมงเช้า
มีกระบะสีดำขับมาจอดตรงจุดที่เจอศพนั่นแหละฮะ
แล้วก็มีผู้ชายสามคนเนี่ยใส่เสื้อยืดสีดำ
กางเกงยีนขายาวสวมผ้าใบ
แต่งตัวเหมือนกันทั้งสามคนเลยครับคุณผู้ชม
ลงมาจากรถแล้วก็มายืนคุยกันท้ายกระบะ
ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีไอ้รถกระบะคันนั้นก็ขับออกไป

ก็คิดว่าเออสงสัยมีคนเอาขยะมาทิ้งมั้ง
เพราะว่ามันเป็นเวิ้งที่ดินแบบเหมือนรกร้างอะ

จนกระทั่งมีคนมาเจอศพ
โอ้โหเขาหลอนเลยตกใจเลยครับ

ขอหน้าผู้ตายขึ้นมาชัดๆอีกสักครั้งฮะ
ผู้ตายคนนี้คือนายมกรธวัฒน์ ก้องวัฒนพงศ์

ภาพด้านซ้ายของจอคุณผู้ชมครับ

เสียรับเหมาต่อเติมบ้าน

แล้วก็มาถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยมตรงนี้
ครอบครัวผู้ตายครับไปพบกับตำรวจ

นายพนาลัยอายุ สามสิบหก ปียืนยัน
ศพนั้นคือศพของพี่ผมจริง

เขาบอกว่าเขารู้เพราะว่ามีรอยแผลเป็นที่แขนซ้าย
แล้วก็รอยสักที่แขนขวาที่ผมบอกตอนแรกเลย ค่ะ
สภาพศพเนี่ยแม้ว่าจะเจอแค่ใส่กางเกงในตัวเดียว
แต่มีรอยแผลเป็นที่ปรากฏในร่างกาย

นั่นคือจุดไขปริศนาสำคัญฮะ

มันก็ตรงกันกับที่เขารู้ว่าพี่ชายเขาสัก
รูปอะไรตรงไหนอย่างไร

โทรคุยกันเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ต่อมาอีกหนึ่งวัน ยี่สิบหก ตุลาเนี่ย

คุยผ่านข้อความอักษรครับพี่ชายตอบแชทกลับมา
หลังจากนั้นก็ติดต่อพี่ไม่ได้อีกเลยครับ
ปมเหตุเขาคิดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งหรือเปล่า
เพราะพี่ชายเนี่ยมีปัญหาเรื่องส่วนตัวด้วย
เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ และเนื้อหาที่คุยกันทางแชทเนี่ย
ก็มักจะเป็นถึงเรื่องปัญหาที่เขาระบายออกมา
แต่ขอไม่เปิดเผยรายละเอียดก็แล้วกัน กลัวว่า จะกระทบต่อรูปคดีครับ ค่ะ
มีเรื่อยๆครับ ก็ก็มีเรื่อยๆครับแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นว่า ขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ครับ อ๋อมีความขัดแย้งอยู่ เป็นเรื่องของธุรกิจหรือว่าเป็นเรื่องอื่นเรื่องส่วนตัว คือ ผมก็ไม่ ถ้าถ้าส่วนใหญ่ก็มีทั้งธุรกิจทั้งส่วนตัว อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยคือคุณอาของผู้ตายครับ อานรงค์ครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าหลานเนี่ยเพิ่งป่วยเข้าโรงพยาบาล
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาแล้วก็กลับมารับงาน ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับ
หลานชายเนี่ยโพสต์หน้า เฟซบุ๊ก ว่ากลับมารับงานแล้ว
อาก็เลยโล่งใจ ก่อนหน้านั้นเห็นไม่สบายไง
อาคิดว่าหลานน่าจะมีปัญหาส่วนตัวเป็นเรื่องธุรกิจ
เนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างคนงาน
เคยมายืมเงินของอาเนี่ยหลักหมื่นไปจ่ายให้กับคนงานนะครับ
หลังจาก ยี่สิบเจ็ด ตุลาติดต่อหลานไม่ได้
จนกระทั่งมีคนไปเจอศพเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ดังนั้นห่วงเวลาประมาณสัก สามสี่ วันก่อนหน้านั้นแหละฮะ
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ครับทรัพย์สินของผู้ตายที่หายไปคือ
กระบะคู่ใจเป็นฟอร์ดสีดำ
มอเตอร์ไซค์สีดำหนึ่งคันโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
เครื่องมือก่อสร้างซึ่งอยู่ในรถกระบะคันที่หายไปนั่นแหละครับ
นอกจากนี้มีข้อมูลพบว่าลูกน้องคนหนึ่ง
ที่เข้ามาทำงานกับผู้ตายได้เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์

คนงานคนอื่นเนี่ยยังติดต่อได้นะครับ

เหล่านี้ยังต้องคงติดตามขยายผลต่อไป
มีเพื่อนร่วมธุรกิจกับผู้ตายบอกว่า
ตุลาตอนสามทุ่มห้าสิบสองนาทีครับ
ถามผู้ตายเกี่ยวกับงานที่คุยกันไว้

ตกลงว่าเดี๋ยวจะตามงานให้เต็มที่ไม่เกินวันเสาร์

หลักฐานที่เขาคุยแชทกันโทรศัพท์คุยกันเนี่ย

ยังคุยกันอยู่ ยี่สิบเจ็ด ติดต่อหลานชายไม่ได้ที่คุณอาบอก
เช่นเดียวกันกับน้องชายผู้ตายแล้วก็เพื่อนร่วมธุรกิจฮะ
เพราะว่า ยี่สิบแปด ตุลาเนี่ยโทรหาผู้ตายสองสายไม่มีคนรับ
จนกระทั่งมารู้อีกทีว่าอ้าว มีคนไปเจอศพในป่ากระถิน
เขายังลองกดโทรศัพท์หาอีกทีเลยนะฮะแต่ก็ไม่มีคนรับสาย
พอวางสายปั๊บ มีคนอ่านข้อความที่เขาส่งแชทไปครับ
แต่ไม่มีคนตอบ งงเลยฮะ
ซึ่งถ้าหากว่าไล่เรียงข้อมูลจากตำรวจ
บอกผู้ตายตายมาประมาณ สามสี่ วันแล้ว
โทรศัพท์นี้อยู่ที่ใครใครเป็นคนอ่านใครเป็นคนตอบ
เพราะผู้ตายน่าจะตายไปแล้วในช่วงเวลานั้นที่เขาติดต่อ ก่อนที่จะมาเจอศพ
หน้า เฟซบุ๊ก ผู้ตายพอไปไล่เช็คดูมีข้อความปรากฏว่าลาก่อนสมุทรปราการเจอกันหาดใหญ่นี่ครับแล้วมีอีโมจิสัญลักษณ์เหมือนกับ กำลังฉลองอะเป่าแตรแล้วก็มีจุดพลุเล็กๆนี่นะฮะใครเป็นคนโพสต์ นี่นะฮะสามวันก่อนหน้าญาติคาใจมากว่าทำไมต้องโพสต์แบบนี้เพราะผู้ตายไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับพื้นที่หาดใหญ่จะไปทำไมหาดใหญ่ เดี๋ยวต้องตรวจสอบครับ

พบว่าคนก่อเหตุเนี่ยขับกระบะของผู้ตาย ออกไปนะฮะ น่าจะนำศพไปทิ้งหรือเปล่าอันนี้ก็สันนิษฐานเอาไว้ จนกระทั่งล่าสุดตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วครับนายนิวอายุยี่สิบเอ็ดเป็นคนฉะเชิงเทราเป็นลูกน้องของผู้ตายและเพิ่งมาทำงานได้เพียงแค่เจ็ดวัน หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับข้อมูลนี้ตรงกันกับที่อาผู้

ลากขึ้นกระบะเอาไปทิ้งห่างจากจุดที่เขาก่อเหตุเนี่ยนะฮะประมาณหนึ่งกิโลเมตร คุณผู้ชมครับนี่คือพฤติการของคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยมนะฮะ ชุดพิสูจน์หลักฐานพร้อมกับตำรวจคือท่านรองผู้การจังหวัดสมุทรปราการครับลงพื้นที่ไปที่โกดังผู้ตายตรวจสอบหาหลักฐานพยานเพิ่มเติม และนำรองเท้าที่เป็นหลักฐาน

เติมนะครับ เบื้องต้น คาดว่ารองเท้านี้เป็นรองเท้าหัวเหล็กฮะ นี่นะฮะคู่นี้แหละ โอ้โห บริเวณส่วนหัวตรงนี้แหละครับ ที่น่าจะเป็นจุดสำคัญ ผลนิติเวชเบื้องต้นครับ พบรอยช้ำที่หน้าด้านขวารอยรัดที่คอ แต่หมอเนี่ยบอกว่าอันนี้มันก็ยังไม่สามารถทำให้ถึงขั้นว่าตายได้นะ
รอยรัดดังกล่าวเนี่ยคงต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่มันก็ยากครับเพราะว่าร่างผู้ตายคือสภาพเปลี่ยนไปแล้วอืดแล้วนะฮะ
พูดภาษาชาวบ้าน ตรวจสอบวงจรปิด
ตอนนี้ยังมีแค่ผู้ก่อเหตุคนเดียวเท่านั้นยังไม่เจอคนอื่น
ทรัพย์สินของผู้ตายที่หายไปมีอะไรบ้างล่ะ
ขอดูข้อมูลอีกครั้งก็ได้ครับ กระบะ มอเตอร์ไซค์
เหล่านี้เครื่องมือช่างเนี่ยยังคงต้องเร่งค้นหาต่อไปนะฮะ
เป็นสิ่งที่ทางครอบครัวเองก็ต้องการที่จะได้คืนมาเหมือนกัน

และคาดว่าคนที่ก่อเหตุนั่นแหละเอามือถือผู้ตายไปแล้วก็ไปโพสต์หรือเปล่า
เพื่อตีเนียนให้คนเนี่ยเชื่อว่าผู้ตายจะลงใต้
แต่ที่ไหนได้คือฆ่าแล้วแล้วเอาศพไปอำพลางแล้ว อืม